ที่มุกดาหารกูไม่กลัวใครทั้งนั้น ต่อให้ยกตำรวจมาทั้งโรงพักกูก็ไม่กลัว
นี่คือประโยคของแก๊งทวงหนี้นอกระบบนะคะ ครับ
มาทวงถึงบ้านแล้วเรียกลูกหนี้ที่มีอายุมากกว่าว่าอีแก่
ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะลูกเขยของลูกหนี้ค่ะเขาเป็นตำรวจ
ได้ยินประโยคนี้ปุ๊บเกิดเหตุการณ์นี้เลยค่ะ

ปกติจะเห็นภาพลูกหนี้ลงไปคลุกฝุ่นยกมือไหว้ขอร้อง
ครับ อันนี้กลับกันนะคะ ฝั่งผู้ก่อเหตุนั่นลูกหนี้ค่ะ
ส่วนฝั่งที่คลุกอยู่กับฝุ่นที่พื้นนั่นน่ะแก๊งทวงหนี้ค่ะ

ชาวบ้านเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้เห็นผู้ชายสองคนรูปร่างใหญ่นะ
ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็ชี้หน้าด่าว่าเป็นพัก
วัยรุ่นที่กองอยู่กับพื้นนี่ก็ยกมือไหว้ปลกปลกเลย
ชายในชุดลายพรางก็ยังใช้ท่อนเหล็กตีซ้ำ
ก่อนที่จะมีการยกมือถือมาถ่ายรูปวัยรุ่นทั้งสองคน ครับ
เจ้าของคลิปค่ะเอาภาพนี้ไปแชร์ลงโซเชียล

เขียนข้อความบอกว่ามุกดาหารเมืองเด็ดครับ
ทุกวันนี้เขาแต่งชุดทหารทำร้ายคนกันแล้วเหรอครับ ปิดหน้าด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาผิดอะไร แต่ก็ไม่เห็นขัดขืนอะไรนะ เห็นแต่ทำร้ายเอาทำร้ายเอา ผ่านมาเจอก็เลยถ่ายเอาไว้ พิกัดหน้าบ้านเอื้ออาทรศูนย์ไหม ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อมูลในเรื่องนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้เลยว่า

เงินกู้นอกระบบ วันนั้นเนี่ยเข้ามาเก็บเงินกับคุณป้าเจ้าของร้านขายผัก
แต่ป้าแกยังไม่มีเงินส่งดอกไงแกบอกว่าขอผลัดไปก่อนได้ไหม
ทวงหนี้ก็เลยตะโกนต่อว่าขึ้นมึงขึ้นกูแล้วด่าเขาว่าอีแก่
ไม่พอท้าทายตะโกนบอกกูไม่กลัวใครทั้งนั้นในมุกดาหาร
ตำรวจไปเอามาทั้งโรงพักก็ไม่กลัว ลูกเขยป้า นั่งกินข้าวอยู่ในบ้าน ครับ
อยู่กับใครรู้ไหม รุ่นน้องที่เป็นทหารเกณฑ์ ก็เลยอดรนทนไม่ไหว อยู่กับใครครับ อืม
เรียกแม่ยายเขาว่าอีแก่บ้างล่ะขึ้นมึงขึ้นกูกับแม่ยายเขาบ้างล่ะ
แถมยังบอกว่าใหญ่สุดไม่กลัวตำรวจไม่กลัวใครในมุกดาหาร
เอามา ขอสั่งสอนซะหน่อย เลยออกมาเอาท่อนเหล็กฟาดเอาฟาดเอาแล้วก็ด่าเลยอะค่ะ จะขึ้นรถมันก็ยังด่าอีแก่อย่างนั้นอย่างนี้อีกนะครับพอดีลูกเขากินข้าวอยู่ในบ้านมันก็ทนไม่ไหวเขาก็เลย
ออกมานะครับพร้อมทั้งเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาช่วยมาเยี่ยมนั่นน่ะเขาก็เขาก็ ก็เลยออกมาแล้วก็เลยมีเรื่องทะเลาะวิวาทนั่นคือช่วงแรก พอมาช่วงที่สองไอ้สองคนนี้นะมันก็ไปบอกลูกพี่มันมา ลูกพี่มันก็มาอีกแหละนะแทนที่จะมาเคลียร์หรือมาขอโทษหรือจะมาพูดดีๆกันก็ไม่
ก็มาขึ้นมึงขึ้นกูกันนี่แหละนะครับลูกเขาก็เลยไม่พอใจอีก
เอาล่ะก็เลยเป็นเรื่องอีกรอบหนึ่ง
หลังเกิดเหตุนะคะแก๊งทวงหนี้ก็เลยไปแจ้งความ
ไม่กลัวตำรวจนะแต่ว่าแจ้งความ

พนักงานสอบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคนก่อเหตุ
ทั้งสองคนมาสอบสวนด้วยแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
เบื้องต้นเห็นว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจทางหลวง
อยู่ที่สถานีตำรวจทางหลวงห้ากองกำกับการหก
กองบังคับการตำรวจทางหลวงอำนาจเจริญนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราลงไปที่หน่วยงานแล้วแต่ว่าไม่เจอเจ้าตัวค่ะ
ถามเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าไม่อยู่ไปอบรม